คราวนี้เป็นรถตู้ขนลงศพ
เสียหลักชนกับเสาไฟบนเกาะกลางถนน
แล้วก็ไปพุ่งชนรถแท็กซี่อีกต่อหนึ่ง

การจราจรน่าจะกินไปประมาณเลนครึ่งได้
แล้วก็โรงศพที่ขนมาในรถตู้ตกพื้นเลย

แล้วก็เคราะห์ดีจริงที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
ตำรวจสภบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและกู้ภัย

แล้วก็พุ่งชนแท็กซี่ที่ขับสวนทางมานะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านแพ้วพระประโทหลักกิโลเมตรที่สิบค่ะ
ไปถึงก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพนะคะ
ทะเบียนนหนูคอควายสองหนึ่งเก้าห้านครปฐม
สภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหายกระจกแตก
ท้ายรถมีโรงศพที่บรรทุกมาตกหล่นอยู่บนถนน
อุปกรณ์สำหรับใช้ในงานศพทั้งดอกไม้จันทร์ด้ายแดงสายสิน
ก็กระจายอยู่ในรถเลยนะคะ
คนขับยังไม่ทราบชื่อแต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้วแล้ว
ติดกันเลยก็คือแท็กซี่สีชมพูทะเบียน
ททหารสฤษีห้าสี่สองกรุงเทพมหานคร

คนขับก็คือนายศักดิ์ลุเอี่ยมวัยห้าสิบสามปีนะคะ

ก็เนี่ยสวมเครื่องแบบยืนรอให้การอยู่
นายศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่าเขารับผู้โดยสารมาจากในตัวเมืองมหาชัย

มีรถตู้ที่บรรทุกลงศพซึ่งขับอยู่คนละฝั่งกันนะคะ
เสียหลักเพราะถนนลื่นฝนตกไง
ถนนลื่นปุ๊บรถเขาก็เสียหลัก
หมุนแล้วก็ข้ามข้ามเลนมาหาฝั่งเขา
ข้ามเกาะกลางถนนมาเลย

เนี่ยค่ะเพราะดีนอกจากเขาจะไม่เจ็บแล้ว
ผู้โดยสารในรถสองคนก็ไม่ได้บาดเจ็บด้วยนะคะ

เขาก็ช่วยกันยกเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนนที่มันหักโค้นอยู่เนี่ย
เขยิบออกไปให้มันไม่กีดขวางการจราจร
แล้วก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายลงศพที่ตกบนถนนด้วย
เพราะอย่างที่คุณสุบสกุลบอกอะบอกอะ
คนขับรถขี่รถผ่านไปผ่านมาอุ้ยมันตกใจนะ

ใช่เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็เชิญคู่กรณีทั้งหมดไปสอบสวนต่อที่สพบ้านแพ้ว
เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะฝนตกถนนลื่น
เพราะว่าเนี่ยยังเห็นสภาพถนนยังเงาน้ำอยู่เลย
ช่วงนี้ฝนตกทั้งในส่วนภาคตะวันออกภาคกลาง

ระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับ